ดูความคืบหน้าจากการสืบสวนขยายผลการจับยาเสพติดกันหน่อย
จาก สิบ กุมภาพันธ์ที่มีการจับยาเสพติดล็อตใหญ่ได้
ทั้งไอซ์กว่า ห้าร้อย กิโลกรัม แล้วก็มียาบ้าอีกนะคะ
ปรากฏว่ามีการขยายผลไปถึงบริษัทขนส่งรายใหญ่แห่งหนึ่งที่ทางภาคเหนือ
ซึ่งตำรวจจ่อเลยว่าอาจจะต้องมีการลงโทษด้วย
เพราะถือว่าไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของปปศค่ะ
พลตำรวจตรีพานุเดชบุญเรืองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่า
หลังตำรวจภูทรภาคห้าจับตัวนายสุชาติเทียนชัยพนา
พร้อมของกลางเป็นไอซ์ห้าร้อยกิโลกรัมและยาบ้าอีกกว่า เจ็ดแสนแปดพัน เมตร
โดยมาส่งที่บริษัทขนส่งขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในอำเภอเมืองเชียงใหม่
ระบุปลายทางถึงผู้รับที่จังหวัดสงขลาในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่ถูกจับตัวจากตำรวจภูทรภาคห้าแล้วก็ปปศแล้วเนี่ยนะคะ

ผู้ต้องหาหรือว่านายสุชาติเนี่ยสารภาพว่า
ส่งยาเสพติดผ่านบริษัทขนส่งแห่งนี้มาแล้วถึงสี่ครั้งด้วยกัน
นับตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ซึ่งตำรวจก็ได้ตั้งคณะกรรมการลงไปสอบสวนในเรื่องนี้
พบว่าบริษัทดังกล่าวไม่ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนที่ควรจะเป็น
ทั้งการจดชื่อที่อยู่ผู้ส่งและผู้รับที่ไม่ชัดเจน
ก็ถือว่ามีการฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ที่ปปศกำหนดเอาไว้
ในการป้องกันการใช้บริษัทขนส่งเอกชนลักลอบลำเลียงยาเสพติด
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดค่ะ รายละเอียดของคนรับ มีรายละเอียดในการส่ง มีรายละเอียดในการตรวจสอบและชั่งน้ำหนักสินค้า มีรายละเอียดในการ ออกบิล ออกบิล ออก ใบเสร็จรับเงิน นะครับ แล้วก็ออกบาร์โค้ดใน
การกำกับสินค้าเนี่ยไปดูกระบวนการทั้งหมดมาแล้วนะครับ พบว่าการดำเนินการในกระบวนการเนี่ย
ยังมีส่วนที่ไม่ไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนและวิธีการที่ควรจะเป็น
โดยเฉพาะการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลหรือการแสดงตนของผู้ส่ง
โดยเฉพาะการดำเนินการในการกรอกข้อมูล
กระบวนการลำเลียงยาเสพติดเนี่ยกล้าที่จะเลือกบริษัทนี้
กล้าที่จะเลือกช่องทางนี้ในการลำเลียงยาเสพติด

เราได้รวบรวมข้อเท็จจริงทั้ง สี่ห้า ส่วนเสนอไปแล้ว
แนวคิดหรือสรุปสรุปของการนำเสนอข้อเท็จจริงก็คือ
ยังพบว่ายังมีการ ขาดตกบกพร่อง
สำหรับมาตรการลงโทษที่เสนอไปก็มีทั้งจากเบา
ก็คือสั่งให้หยุดกิจการภายใน สิบห้า วัน ไปจนถึงหนัก
คือสั่งถอนใบอนุญาตให้หยุดกิจการ
ตอนนี้ก็ต้องรอความชัดเจนแล้วก็ผลสรุปการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ